อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมครับเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะครับ
วันนี้เป็นสัปดาห์แรกที่เรามาเจอกันวันอาทิตย์แบบนี้
ในช่วงเย็นคุณผู้ชมฟังรายการของเราแบบสบาย
ผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมเยอะเลย
โดยเฉพาะหยิบยกประเด็นสำคัญจากข่าวสารมาขยายให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
วันนี้มีไฮไลท์ของรายการอะไรบ้างเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ
เรื่องแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะก็ต้องตามประเด็นเรื่องของปลดล็อกกระท่อมครับ
ทำให้เกิดอาชีพที่ถูกกฎหมายปลูกขายขยายพันธุ์
และวันนี้ผมจะพาไปลุยสวนกระท่อมรู้จักสายพันธุ์
รู้วิธีกินแบบวิถีชาวบ้านและการขยายพันธุ์ขายสร้างรายได้เป็นอย่างดีล่ะครับ
อีกหนึ่งเรื่องร้อนในโลกโซเชียลเปิบพิษดารหยุยยียีแหวะแหวะ
ยูทูปเบอร์ท้าด่วนกินยำไส้เดือนหมอเตือนระวังเชื้อโรค
แต่ก็มีความเชื่อเรื่องสรรพคุณทางยาว่าเป็นยาเย็นแก้กระใสถ้าปรุงอย่างถูกวิธีนะครับ
แต่ว่าเรื่องของไส้เดือนเดี๋ยวว่ากันอีกที
เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของกระท่อมกันก่อนนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีการแก้กฎหมาย

โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นการปลดล็อกกระท่อมเป็นวันแรกนะครับ
เป็นการปลดกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษ
ถามว่าทำไมถึงปลดล็อกกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษครับ

เพราะว่าภาครัฐจะได้รับประโยชน์เมื่อมีการปลดกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษ

ปลดล็อกกระท่อมนั้นจะทำให้เกิดอาชีพที่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ
นั่นก็คือการขยายพันธุ์กระท่อมขายนะครับ
แล้วก็ถือว่ากระท่อมนั้นอาจจะเป็นพืชทางเศรษฐกิจในอนาคต
แล้วก็ในอุตสาหกรรมยาด้วยนะครับ
เราได้รู้เรื่องราวของการปลดล็อกกระท่อมไปแล้ว
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะผมก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่สวนกระท่อม
ที่แห่งนี้เขามีการปลูกกระท่อมไว้นานแล้วล่ะครับ
แล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนต้นแบบนำร่องด้วย
ในการปลูกกระท่อมอย่างถูกกฎหมาย
จะเป็นที่ไหนพาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่า
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่สิบสองนะครับ
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
แห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนนำร่องในการปลูกกระท่อม
ที่ถูกกฎหมายและได้รับอนุญาตตั้งแต่ปลายปีหกสามนะครับ
ถือว่าเป็นชุมชนที่ปลูกกระท่อมใหญ่ที่สุดในภาคกลางเลยนะฮะ
หลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของการปลูกกระท่อมแล้วนะฮะ
วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาดีใจใหญ่เลย
และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือกระท่อมจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองกันนะครับ
และคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง ผู้ใหญ่เกษรแสงงิ้วอยู่ตรงนี้แล้ว

โอ้โหตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นใหญ่เลยเรื่องของกระท่อมปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่ฮะก่อนหน้านี้ทางหน่วยงานเขาเห็นความสำคัญอย่างไรถึงอนุญาตให้เป็นหมู่บ้านนำร่องฮะ
ก็คงจะเห็นว่าชาวบ้านในหมู่นี้ตำบลนี้ ได้มีการกินกระท่อมกันเยอะ ครับ
ใช้เป็นการทำนาทำ สวนทำไร่ แล้วก็บางส่วนก็กินในเรื่องของการแก้โรคเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านๆมาเป็นเรื่องของผิดกฎหมาย เขาก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ก็เอาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นำร่อง ครับ
ผู้ใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮาแล้วว่าคนเนี่ยก็สนใจทั้งเรื่องของใบกระท่อมทั้งเรื่องของการไปทำสมุนไพรและเรื่องของการขยายพันธุ์

ก็ตอนนี้ก็มีคนสั่งพืชกระท่อมกันเยอะ ก็ เลยมีลองทดลองติดตากระท่อมกระจากกระต้นกระทุ่มมาเป็นกระท่อมกันอยู่ ครับ เนี่ย เหรอฮะครับ
เนี่ยเขาก็ไปเอาต้นกระทุ่มมา แล้วก็ไปตัดยอดกระท่อมมาเพื่อที่เอามาเสียบตา ทดลองแล้วก็ ส่งขายอ่าฮะ ครับ อ๋อ

ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าร้อย
เพราะว่าคนมองว่ามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตด้วย

อันนี้ผู้ใหญ่จะส่งเสริมยังไงต่อให้คนในชุมชนครับ
มีในรูปของบริษัท เข้ามาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับใบ ครับ
เขาจะเอาไปทำเป็นยา แคปซูลอะไรประมาณนี้ค่ะครับ อืม

ก็ต้องไปขออนุญาตเลขาปปสก่อน ว่าเราจะต้องทำอะไรครับ
มั่งต้องผ่าน อย. ด้วยอะไรด้วย ส่วนอีก
แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อันนี้เขาก็เอาตอลงลง

มันเป็นเป็นดีอะไรดีลงรากดี เขาก็เอายอดมาเสียบ ค่ะ มันก็ จะติดไวขึ้นอีกหน่อย ครับอ๋อยอดมาเสียบเหมือนกัน อ๋อนี่ ก็ อ๋อ

เห็นว่าที่ชุมชนแห่งนี้

ผู้ใหญ่พาผมเดินไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ว่าว่าสวนตรงไหนของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้บ้าง
และตอนนี้ผมเดินลุยสวนมาอยู่กับป้าเม้า

โอ้โหนี่สวนป้าเม้าใช่ไหมฮะ ป้าเม้ามี

มาผมถามถึงเรื่องของการเก็บใบอะไรต่างขาย
ขายยังไงบ้างได้รายได้ขนาดไหนฮะ

ถูกต้องไหมฮะต่อต้นนะต่อต้นยังไม่นับแบบโอ้โหเป็นสิบสิบต้นแบบนี้นะฮะ
เมาเห็นว่ามันมีสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมอันนี้สายพันธุ์อะไรฮะ

เหรียญทองคุณป้าลักษณะมันแตกต่างกับสายพันธุ์อื่นไง
มันหนากว่าเห็นไหม ไอ้ไอ้ ลายเนี่ยมันจะผิดกับไอ้นู้น ไอ้ขา แตงกวาอะไรน่ะนะ อ๋ อ อ๋ อ
คือลายมันจะต่างกันไอ้เส้นใบต่างมันต่างกัน
ไปดูพันธุ์อื่นในสวนคุณป้าอีกหน่อยไหมมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ

ก้านแดงอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับคุณป้าป่ะ
เรามาอีกต้นแล้วคุณแม่อันนี้สายพันธุ์อะไรฮะ

ก้านแดงเมื่อกี้มันแตกต่างกันเนาะก้านใบเป็นสีแดงชัดเจนเลยฮะ

ขาวไอ้ขาวแตงกวา อ๋อ

เส้นมันจะชัดอะ ขาวๆอะนะเส้นชัด ครับ
โหมุดไปอีกหน่อยใช่ไหมครับ อ่าถึงแล้ว อันนี้พันธุ์อะไรครับ

พันแมงดามาดูยังไงฮะ
เส้นก็ชัดเหมือนกันเนี่ย ใบจะหนาๆนะคั่วจะเหนียว เด็ดจะเหนียว ครับ

ครับพอสัมผัสมันจะหนากว่าหรอครับ

อย่างนี้วิธีการเด็ดอะไรยังไงบ้างพ่อม้าลองสาธิตให้ดูหน่อย

เด็ดไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตามข้อเนี่ยเราเด็ดไปแล้ว ครับ
จริงต้องรอเป็นคู่สาม

นี่ยังอ่อนอยู่แล้วก็เว้นไว้เดี๋ยวอันนี้มันก็ออกมาอีก สามอาทิตย์ก็เด็ดรอบหนึ่งนะฮะต้นหนึ่งก็ สักเดือนครึ่งก็เด็ดสองรอบแล้ว

ปล่อยเขาโตเลยแล้วก็ บำรุงเงี้ยเอาอะไรต่ออะไรบำรุงฮอร์โมนมั่งอะไรมั่ง ฉีดยามั่งครับ อ่าฮะ

แต่หลังปลดล็อกแล้วราคาจะลดลงหน่อย สี่ร้อย สามร้อย
แต่ก็ต้องคาดเดาราคากันเพราะว่ามันจะเกิดการแข่งขัน
รู้สึกยังไงที่เขามีการปลดล็อกต้นกระท่อมหรือว่าใบกระท่อมอะไรต่างเหล่านี้ฮะ ก็ดีนะ
เพราะถูกกฎหมายนะ อีตอนไม่ปลดล็อกอะราคามันก็จะ อ่าฮะ
ดีนะเราก็พูดตรงๆกันเลยนะ แต่ว่าหมายถึงว่าปลดล็อกแล้วมันมีการแข่งขันเนาะ ป้าเมาเนาะคนอื่นเขาก็จะปลูกได้ขอบคุณคุณป้า แข่งขัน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
เคี้ยวไว้อย่างนี้ครับเหมือนเคี้ยวหมาก
แต่เราจะไม่กินกากเราเราเคี้ยวไปแล้วก็ดูดน้ำ
กินไปเรื่อยนะพอนั่นแล้วเราขาย
คายกากทิ้งไป กินเข้าไปมันจะไปอุดตันลำไส้ ครับ
รสชาติมันต่างกันไหมฮะ อย่างเหรียญทองอย่างนี้ต้นนี้เหรียญทองนะ
อ่าฮะ ครับ มันจะไม่ค่อยขม ถ้าเกิดเป็นแมงดาหรือ
หรือก้านแดงเนี่ย มันจะขมกว่านี้ไอ้พวกนั้นอะ ครับ
มันจะออกฤทธิ์มากกว่านี้ อ๋อสรรพคุณทางยาเยอะกว่า
วันหนึ่งกินเยอะขนาดไหนฮะ โอ้โหสามสิบใบ ประมาณสามสิบใบ อืม
มันเป็นปริมาณที่พอเหมาะไหมคุณลุง ผมก็คิดว่าผมกินน้อยไม่เยอะเท่าไหร่นะ
แล้ว ดีใจมากคือเขาปลดล็อกแล้วเราก็ไม่

ค้าต่างก็มาถามว่าพ่อค้ามีต้นกระท่อมขายไหมมีต้นกล้าขายบ้างไหม เขาก็เลยไปสั่งต้นกล้ากระท่อมพันก้านแดงจากภาคใต้เพื่อจะเอามาขายต่อนะครับราคาที่ขายได้เนี่ยคือหลักร้อยหรือไม่ก็หลักพันเลยละฮะแล้วแต่ขนาดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางสร้างอาชีพแล้วก็มองเห็นอนาคตหลังจากที่มีการปลดล็อกกระท่อมนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะซื้อต้นกล้าจากพี่วัชรพันธ์เขานะฮะลองเข้าไปดูในเฟซ
ปองปลาแปลกหรือว่าไปที่ตลาดต้นไม้และปลาสวยงามฟิชวิลเลจที่บ้านโป่งราชบุรีก็ได้
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาหยือหยือยี่ยี่แหวะแหวะกันนะฮะ ไส้เดือนเนี่ยน่าจะลำบากนิดนึงนะครับในการที่จะข่มใจในการที่จะทาน กลับเข้ามาในรายการเล่าสู่กันฟังกันต่อนะฮะสิ่งที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมบางท่านอาจจะต้องปิดตาฟังด้วยซ้ำนะฮะ
เขาทำคลิปคลิปหนึ่งแล้วเขาออกมาท้าด่วนกันบอกว่าถ้าคลิปของเขาเนี่ยได้ยอดไลค์เกินหมื่น
เขาจะทำคลิปต่อไปด้วยการกินไส้เดือน
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นเรื่องดราม่าไปแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่เขาทำคลิปแล้วเขาไปหาไส้เดือนมากินแบบนี้ทำเป็นยำไส้เดือนกินพร้อมกับเพื่อนๆนะฮะ
หลายคนเนี่ยที่เข้าไปติดตามชมดูก็บอกว่าอุ้ยมันกินได้เหรอมันแหวะเหลือเกินหยืยหยืยยียีรสชาติเป็นยังไงนะฮะแล้วเราก็เห็นนะว่าเพื่อนของเขาบางคนเนี่ยก็มีทั้งกล้ากินแล้วบางคนเนี่ยกินไปแล้วถึงขนาดส่ายหัวและบางคนก็ต้องแหวะออกมาด้วยนะครับกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลล่ะครับเพราะว่าความคิดเห็นแตกนะคนที่เข้าไปดูบอกว่าเฮ้ย มันอาจจะกินไม่ได้นะมันสกปรกหรือเปล่ามันมีเชื้อโรคหรือเปล่าแต่บาง
คนก็บอกโอ้คนโบราณโบราณเขากินเป็นยากันมันมีสรรพคุณเป็นยาด้วยดังนั้นเรื่องนี้เราขยายประเด็นกันต่อนะฮะจะได้พูดคุยกับรองอธิบดีกรมอนามัยในเรื่องของการกินไส้เดือนนี่แหละครับสวัสดีท่านรองครับ ครับครับครับสวัสดีครับ ท่านรองฮะคนในโลกโซเชียลมีความคิดเห็นแตกนะฮะทั้งกินได้บางคนบอกอีแหวะกินไม่ได้ท่านรองให้ความกระ
เขาอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ก็หากินกันยังไงนะครับแล้วก็จ
จริงเนี่ยในส่วนของไส้เดือนเองเนี่ยก็หาอยู่หากินกันก็คือ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับการเจริญเติบโตของเขาเอง
ครับนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าทั้งภายนอกและก็ภายในภายในลำตัวของเขาเองเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเศษซากพืชซากสัตว์ตลอดจนถึงในส่วนของพวกแบคทีเรียเชื้อประเภทต่างๆหลายอย่างที่อยู่ในตัว
ฉะนั้นแม้ว่าเราบอกว่าเราเอาไส้เดือนเหล่านั้นเองเนี่ยมาทำความสะอาดล้างอย่างดี
พวกนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เรื่องของความสะอาดสะอ้านหรือว่าความเรียกว่าเอสิ่งสกปรกทั้งหลายแหล่นี่มันหายไปเพราะว่ามันยังอยู่ในตัวตัวไส้เดือนอยู่อันนั้นอันนั้นคือประการหนึ่ง

ลักษณะของการที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้น

ในส่วนของเชื้อโรคต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ย

นะครับคงไม่ใช่เป็นลักษณะบรรดาของเครื่องเคียงต่างๆทั้งหลายแหละ
ในเรื่องของการทำทำทำการปรุงอาหารตัว
ถูกต้องไหมครับเพราะมันมีเชื้ออะไรต่างมากมาย

ถ้าเอามาทำสุกเอามาปรุงสุกได้ไหมฮะ
ก็จริงๆเนี่ยก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้มันมีลักษณะของความสุขเนี่ยเข้าไว้เนี่ย
พูดง่ายก็คือบรรดาต่างๆทั้งหลายแหละที่อาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายของเราเนี่ย
ถูกจัดการไปด้วยความร้อนนะครับแล้วก็หมดสภาพของการที่จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรา
อันนี้มันไม่มีปัญหาครับเพราะเพราะจริงๆมันก็คงจะเหมือนบรรดาพวกแมลงทั้งหลายแหละนะครับ
ที่เราเอามาทอดบ้างหรือว่าเอามาต้มหรืออะไรต่างๆทั้งหลายแหล่เลย ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็ทำให้สุกได้นะก็สามารถที่จะเป็นแหล่งโปรตีนชนิดหนึ่งของเราได้ได้เช่นเดียวกันครับ
แต่ถ้าถามจากใจท่านรองท่านรองจะแนะนำยังไงฮะกินหรือไม่กินดีถ้าปรุงสุกแล้ว
โดยลักษณะเมนูของอาหารบ้านเราเองเนี่ยไส้เดือนรู้สึกจะยังเป็นส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะมันครับ ครับ
อาจจะเป็นไม่เหมือนกันกับไอ้พวก ตัวบอทนะครับ
มาจากอะไรต่างที่เรามาต้มแล้ว
ษณะของพวกไขมันพวกโปรตีนอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นมันมันยังน่าที่จะทานมากกว่า

แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างจะสู
ที่มันทำให้เกิดการหมักการดองอะไรต่างๆตรงนั้นตรงนั้นเหล่า

เป็นลักษณะของการทานเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน
มีอีกวิธีหนึ่งผมเห็นโอ้โหหลายประเทศเขาใช้วิธีการตากแห้ง
บอกว่าเป็นยากระสายแก้ร้อนในกระหายน้ำ
งับความร้อนแก้ปวดกระดูกอะไรเหล่านี้
ตามแบบว่าสรรพคุณยาแผนโบราณเลย
อันนี้มีงานวิจัยอะไรรองรับอะไรไหมฮะท่านรอง
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ
ในการที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดง่ายก็คือ ครับ
มันก็อาจจะมีสารบางอย่างที่จะมีมีส่วนสำคัญนะครับ
ในการที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นในส่วนของร่างกายของเราได้ใน ระดับหนึ่งครับ
นั่นมันหมายความว่าเอาไว้สำหรับเรื่องของการ ทานในกรณีที่
ท่านรองฮะท้ายตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงประชาชนที่อาจจะแบบว่า
โอ้โหชอบเปิบพิษดารชอบกินของแปลก
หรือว่าชอบท้าประลองชอบท้าดวนกันแบบนี้ฮะ

เราคงไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความเก่ง
เรื่องของการที่จะมีใจกล้าว่าจะทานโน่นทานนี่ได้ไหม
ครับ นะควรจะต้องมีสติสักนิดนึงว่า

แต่ในทุกวันนี้เองเนี่ยเรารับประกันไม่ได้

อันที่สองก็คือในบางส่วนอาจจะมีเรื่องของสารบางประเภท
ซึ่งอาจจะเป็นสารที่ไม่พึงประสงค์ที่ร่างกายเราจะได้รับ
เพราะฉะนั้นเปิดพิสดารต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่แนะนำนะฮะถ้า
ยังไงก็แล้วแต่แนะนำให้ทานเมนูปกติธรรมดาที่เรากินกันทั่วไป
หรือถ้าจะเป็นเรียกว่าอาหารฟิวชั่นบ้างอะไร ต่างๆบ้างก็ควรที่ต้องมีลักษณะของการที่จะบอกว่า ครับ
ของเรานะอะไรต่างๆประเทศนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าคงเป็นส่วนหนึ่งที่เราไปท้าทายกันลักษณะแบบนั้นดีกว่า
ที่จะมาเอาประเภทความแปลกใหม่ใหญ่ดังหรืออะไรต่างๆพวกนี้มากจนเกินไปนะครับ
กระจ่างชัดแล้วขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยด้วยนะครับ

เอาล่ะจากเรื่องของเมนูแปลก
มาดูเรื่องของเมนูเด็ดสร้างอาชีพสร้างรายได้ดีกันบ้างนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปร้อยเอ็ดกันก่อน
ไปที่ร้านนี้ครับร้านหางหมูอบโอ่ง
หนึ่งเดียวเจ้าเดียวเจ้าเด็ดในร้อยเอ็ดนะครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
โดยเจ้าของร้านนี้นะฮะอดีตนั้นเป็นพนักงานบริษัทเฟอร์นิเจอร์
แต่ว่าด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ลาออกจากงานประจำ
แล้วก็มาคิดนะว่าเราชอบอะไร
เราจะทำอาชีพอะไรสร้างรายได้
ยุคที่ต้องมีการปรับตัวแบบนี้
และทีนี้ฮะก็เลยเริ่มจากที่ชอบ
เขาชอบกินหางหมูอบอยู่แล้ว
ดังนั้นหางหมูอบมันจะมีสูตรพิเศษอย่างไร

ก็เลยครับสั่งหางหมูจากโรงชำแหละ

จากนั้นนำมาอบโอ่งมังกรแบบนี้แหละฮะ
ใช้เวลาอบแล้วก็อดทนรอสักนิดหนึ่งสองชั่วโมง
เนื้อนุ่มแล้วก็หนังกรอบ
หอมเครื่องสมุนไพรจริงนะฮะ
และอย่างที่บอกนะครับว่าพี่เขาหันมาประกอบอาชีพ
ทำหางหมูอบโอ่งแบบนี้ทำมาห้าเดือนแล้วครับ
เราก็เลยถามว่าพี่ขายได้วันละเท่าไหร่
บอกว่ารายได้ต่อวันนะ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยฮะ
ขายตั้งแต่ช่วงสายแล้วครับ สิบเอ็ด โมงถึง หก โมงเย็น

แล้วก็แบ่งปันความชอบให้คนอื่นๆได้กินบ้างนะครับก็ใครอยากอุดหนุนก็ไปร้านหางหมูอบโอ่งในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับพาไปที่กำแพงเพชรกันบ้างนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะเขามีการแปร
รูปผลไม้ที่หลายคนอาจจะเคยทานแบบสด
นั่นก็คืออินทภาลำนั่นเองนะครับ
โดยอาจารย์คนดังเมืองกำแพงเพชรนะฮะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
อาจารย์รุ่งธรรมศรีวัฒนศิลป์เนี่ย
เป็นอาจารย์ที่ชอบจะนำวัตถุดิบทางการเกษตรในพื้นที่เนี่ยนะครับ
มาคิดสูตรเพื่อให้ประชาชนได้เอาสูตร
ไปใช้ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้
สูตรที่ว่านั้นก็คือสูตรอาหารนั่นเองนะครับ
ทีนี้ครับอาจารย์เขาก็เลยเอามาทำเป็นเมนูเด็ดสี่เมนูฮะ
คือยำไก่ย่างน้ำพริกเผาอินทภารำ
แกงเขียวหวานอินทภารำ
คั่วกลิ้งอินทผลัม
อันนี้น่าชิมอาจารย์บอกอันนี้เด็ดจริง
และนอกจากนี้ยังมีน้ำพริกมะขามอ่อนอินทภาลำด้วย
เขาบอกจริงวิธีทำก็ง่ายแหละครับ
เหมือนที่เราทำเมนูปกติทั่วไป
แต่ทีนี้เราเอาอินทภารำสดก็ใส่เข้าไปด้วย
แล้วแต่วิธีการของแต่ละเมนูนะครับ
ก็จะได้รสหวานของอินทภารำ
และความกรุบกรอบของผลอินทภารำด้วย
เป็นการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมด้วยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะและนี่ก็คืออีกอาชีพหนึ่งนะครับ
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ

ในช่วงที่วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปนะฮะ

เราเจอกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์

ผมมีเรื่องดีมาเล่าให้ฟังกันเยอะเลยนะครับ